ค่ะก็เดี๋ยวจะมีการกลับมาเปิดตึกใหม่เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ที่เห็นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมส่วนตัวเขาเองเนี่ยค่ะก็เสร็จจาก
รายการเมื่อเช้ามารายการแชร์ข่าวใช่ไหมคะก็ ไปตรวจแล้วค่ะตอนนี้ผล จะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามดูได้นะคะ อือฮึ ค่ะ ทางต้นสังกัดทางบริษัททางแกรมมี่ทาง เอ ไทม์ เองก็ได้มีการ Big Cleaning แล้วก็มีการหยุดรายการสดอย่างเมื่อวานก็รายการ
โทอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าวันนี้ตอนเช้ารายการแฉ เราเองก็ไม่ได้จัดรายการคู่กับน้องมะตูมมา สอง ปีแล้ว แล้วก็ไทม์ไลน์ที่จะเจอกันมันไม่ได้เจอกันเลย แต่ว่าเพื่อความสบายใจเพราะเราเป็นดีเจในตึกนั้น ถึงแม้จะไม่ได้เจอจะไม่ได้สัมผั
จะไม่ได้แบบพบเจอเลยแล้วก็ไปตรวจเพื่อความสบายใจดีกว่า นะคะก็ คือจะบอกว่าอันนี้เล่าให้ฟังนะคะที่โรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อคืนเนี่ยค่ะดาราไปกันเต็มเลย ก็ได้รับคำยืนยันนะ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือมันครึ่งข้อนวงการจริงๆนะคะก็ไม่มั่นใจทั้งที่บางคนห่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องแบบว่ารีบเช็คตัวเองเลยเนาะ